มากันที่อีกหนึ่งประเด็นดราม่าคุณผู้ชมค่ะ
ต้องบอกเลยว่าไม่รู้ว่ามันจะดราม่าอะไรนักหนานะ
สำหรับคุณแม่สายสตรองอย่างสาวแพทย์นับประพา
ก่อนหน้านี้ก็เจอกับกระแสถาโถมเยอะแยะมากมายเลย

ที่เธอเปิดใจกับวูดดี้ในไลฟ์เฟซบุ๊ก

เดี๋ยวเรารวบยอดเล่าแบบรัดให้ฟังกันแบบนี้
คือมันมีประโยคประโยคหนึ่งที่เธอพูดออกมาว่า

เพื่อนยังแซวเลยว่าแพทย์ไปกราบที่อกเปรี้ยวงามดิ
ได้พักสมองแป๊บนึงหลายคนได้พัก

อันนี้คือประโยคที่แพทย์พูดขึ้นมาในไลฟ์เฟซบุ๊กนะคะ

โจ่เช่นที่นี่คุณไปจากไลฟ์และคุยกับแพทนี้
โปรดติดตามตอนต่อไป

สกอยก็คือสกอยค่ะใช่พวกเรา
แต่แพทย์ก็ไม่ได้ไปเป็นสก๊อยหน้าบ้านคุณ

แล้วก็มีการใช้คำพูดที่

ถ้าดูจากคอมเมนต์ต่างนะคะเกี่ยวกับประเด็นนี้

ค่อนข้างที่จะดุเดือดอยู่พอสมควรนะคะ

เข้ามาแสดงความคิดเห็นในเชิงที่ว่า
ทำไมคุณแพทย์ไม่มีที่ปรึกษาเหรอ

คือหลายคนหยิบยกเอาประเด็นนี้

แล้วพออะไรก็ตามที่มันมาเกี่ยวข้องกับประเด็นนี้
เท่านั้นล่ะกลายเป็นดราม่าขึ้นมาทันที
เดี๋ยวต้องรอดูแล้วว่าเรื่องของคุณแพทย์นับประพาเนี่ย

หรือว่าจะมีดราม่าเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเรื่องหรือเปล่านะคะ